หลังจากไปแสดงความคิดเห็นไม่รับร่างรัฐมนูล
ทำกลางการเฝ้าสังเกตการณ์ของเจ้าหน้าที่ทูตต่างประเทศ
แล้วก็เจ้าหน้าที่องค์กรระหว่างประเทศ
เชื่อว่านายวัฒนาหวังผลทางการเมืองพร้อมยืนยันนะครับว่า
ทหารดำเนินการถูกต้องไม่ได้ละเมิดสิทธิมนุษยชนครับ
ช่วงสายของวันนี้นายวัฒนาเมืองสุขอดีตรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงพาณิชย์และแก่นำพักเพื่อไทย
เข้ารายงานตัวต่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
มณฑนทหารบกที่ สิบเอ็ด และถือเป็นครั้งที่ สี่ ในรอบ สี่สิบแปด วัน
ที่นายวัฒนาได้ถูกเชิญตัวมาเพื่อปรับทัศนคติที่ค่ายทหาร
การมารายงานตัวของนายวัฒนาในครั้งนี้
เนื่องจากเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความในโลกออนไลน์
เมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
โดยมีสาระสำคัญไปถึงการเน้นย้ำเรื่องการแสดงความเห็น

ที่คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรทกำลังดำเนินการจัดทำ

นายวัฒนาที่ถูกเชิญตัวไปปรับทัศนคติถึงสี่ครั้ง
ก็มีสาเหตุต้นทางมาจากการแสดงความคิดเห็น
ในลักษณะวิพากษ์วิจารณ์การทำหน้าที่ของรัฐบาลในหลายประเด็น
แต่การเข้ารายงานตัวต่อคอสชในครั้งนี้ต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา

ได้กำหนดความเคลื่อนไหวทางการเมืองไว้อย่างรัฐกลุ่ม
และมุ่งประเด็นไปที่เรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนในไทย
ที่เกิดขึ้นจากมาตรการของคอสช.
โดยปรากฏความเคลื่อนไหวจากการส่งหนังสือถึงเลขาธิการองค์กรสหประชาชาติ
และองค์กรที่เกี่ยวข้องอีก ยี่สิบ แห่งทั่วโลก
รวมไปถึงการเชิญผู้แทนจากสถานทูตสวิตเซอร์แลนด์ นอร์เวย์ และแคนาดา
เข้าร่วมสังเกตการณ์ที่หน้ามทบสิบเอ็ด
เพื่อตั้งคำถามเรื่องสิทธิและเสรีภาพการแสดงความเห็นของประชาชน
นอกจากนี้ยังปรากฏชื่อนายจาตุรนฉายแสงและนายกิติรัตน์ ณ ระนอง
สองรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ที่เดินทางไปส่งนายวัฒนาถึงหน้ามธบอีกด้วย
คนที่อยู่ในรัฐบาลหรือในคสชหรืออยู่ในฝ่ายร่างรัฐธรรมนูญสามารถพูดได้ทุกวันว่าอยากให้รัฐธรรมนูญผ่านรัฐธรรมนูญนี้ดีอย่างไรรัฐธรรมนูญนี้ผ่านแล้วประเทศจะดีอย่างไร
ไม่เห็นด้วย กับถูกมาตรการต่างๆหลายๆอย่างครับมันก็จะเป็นการจำกัดสิทธิ์และถ้าการจำกัดสิทธินี้
เข้มข้นมากขึ้น ก็จะมีผลกระทบต่อการลงประชามติ

พรรคเพื่อไทยได้ออกแถลงการขอให้ปล่อยตัวนายวัฒนา

เพราะเห็นว่าการถูกควบคุมตัวในครั้งนี้
เป็นการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของบุคคลอย่างร้ายแรง
และมองบุคคลที่เห็นต่างจากรัฐบาลเป็นศัตรูทางการเมือง
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เชื่อว่าท่าทีของนายวัฒนาและพวกพ้อง
เป็นแค่เกมการเมืองเพื่อเรียกคะแนนเสียงเท่านั้น

จะเชิญตัวนายวัฒนาเข้ามาปรับทัศนคติทุกครั้ง
ที่มีการแสดงความเห็นทางการเมือง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน